แต่ว่าน่าจะยากหน่อยเพราะว่าโคสิโก้ก็มีธุรกิจส่วนตัว
เกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล ที่ ค่อนข้าง จะรัดตัว อยู่แล้ว ซึ่งคู่นี้แข่งขัน กันที่อาคารสเตเดียมเมื่อเวล
ที่ผ่านมาครับสำหรับโค้ดอุทัยบุญเหมาะ
เคยขึ้นมาขัดตาทัพให้กับเมืองทองไปแล้วสามนัดในเกมไทยลีกนะครับ
ดูการสองพันสิบแปดหลังจากที่ทีมนั้นแยกทางกับทางเรดวันเกอร์ซิตนะครับ
ตอนนั้นก็มาทำทีมด้วยแล้วก็อยู่ในสตาฟมาหลายต่อหลายชุดเหมือนกันครับ
ส่วนมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือนะครับ
ที่เดินทางไปยื่นหนังสือร้องเรียนการทำหน้าที่ของพุทธศิลป
เมื่อวานที่ผ่านมาที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยไปเองเลยนะครับ

ก็บอกว่าส่วนหนึ่งครับเกิดจากผลการแข่งขันวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ท่าเรือบุกไปแพ้สุโขทัย
และทีมก็มองว่ามีการตัดสินที่ผิดพลาด
หลังจากที่ดูเทปการแข่งขันมาสามรอบนะครับ
ก็เลยตัดสินใจมายื่นหนังสือชี้ว่าไม่ต้องการจะเอาผลการแข่งขันกลับมาอยู่แล้วนะครับ
มันเป็นไปไม่ได้ก็เคารพถึงผลแพ้ชนะที่ออกมา
และตัวเธอเองเนี่ยก็มองว่าเวลานี้หลายทีมคนอึดอัดกับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน
และสิ่งที่อยากให้สมาคมนั้นมีการปรับนะครับ
ดำเนินการคือเรียกสโมสร ทุกทีมนะครับมาประชุมกันอย่างเร่งด่วน
เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผู้ตัดสิน
แล้วก็อย่างที่เห็นครับจากการถ่ายทอดสด
มาตรฐานของผู้ตัดสินถดถอยลงไป
แล้วก็อยากให้วงการฟุตบอลไทยก้าวหน้าถึงได้ออกมานะครับ

ส่วนพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
พร้อมกับทีมบริหารของสมาคมและการกีฬาแห่งประเทศไทย
เพื่อนำรูปแบบมาเป็นต้นแบบในการก่อสร้าง
หรือว่าปรับปรุงศูนย์ฝึกฟุตบอลในประเทศไทย
ก็มีการบอกแล้วนะครับว่าอยากจะใช้พื้นที่ของการกีฬาแห่งประเทศไทยที่อำเภอปากช่อง
สำหรับการทำพื้นที่ตรงนั้นขึ้นมานะครับมาเป็นศูนย์ฝึก
สำหรับเก็บตัวนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายทั้งห้องฟิตเนส
หอพักนักกีฬาห้องรับประทานอาหารนะครับ
ห้องประชุมสำหรับการอบรมผู้ฝึกสอนแล้วก็สนามแข่งขันสิบเอ็ดสนาม
เป็นย่าจริงแปดสนามแล้วก็ย่าเทียมแปดสนามครับ